ทีนี้ท่านผู้ชมบอกอยากให้พูดเรื่องเส้นทางการเงินเหลือเกิน
ท่านวิรุธในฐานะอดีตตำรวจ
ดูแล้วไอ้เส้นทางการเงินต่างแล้วมัน
สาระสำคัญของคดีนี้มันอยู่ที่หมายค้นหมายจับ
หรืออยู่ที่เส้นทางการเงินที่ต้องขยายผล
ครับคือพยานหลักฐานอะไรในการที่ไปจับเขา
ไปแจ้งข้อกล่าวหาเขานะฮะ

เปิดเผยต่อเจ้าตัวผู้ถูกจับเขาเขาจะได้แก้ข้อกล่าวหาได้ถูกต้อง
อย่างเส้นทางการเงินที่ที่เขามีการเปิดเผยกันมาเนี่ย
อันนี้คือตอนที่ไปขอสารเรื่องหมายค้นหมายจับต้องต้องบอกกับศาลไหมฮะ
ก็อาจจะไม่ไม่ครบถ้วนนะฮะ
อาจจะพอมีพยานหลักฐานอะไรอยู่บ้าง
ความจริงเนี่ยแม้ยิ่งมาจับแล้วก็ยิ่งต้องบอกหมด นะครับ
เพื่อให้เขาได้มีโอกาสในการต่อสู้คดี
นะฮะก็จะได้อธิบายชี้แจงนู่นนี่
คือหมายถึงว่าเวลาที่จะไป ไปแจ้งข้อหากับเขา

อันนี้ต้องต้องบอกแต่ละคนให้เขารู้ว่าเขาเขาถูกโดนเรื่องอะไร

ปกติการจับตำรวจเป็นเรื่องยากนะ
ที่จะออกหมายจับตำรวจในระดับนี้เป็นเรื่องยากใช่ไหมฮะ

เพราะฉะนั้นการที่ไปเสนอสารออกหมายจับได้เนี่ย
มันแสดงว่ามันต้องมีความชัดเจนอะไรมากยิ่งกว่าชาวบ้านเยอะนะ
ไม่ใช่หรอกครับเรื่องการสารอนุมัติหมายจับเนี่ยไม่ใช่เป็นสาระนะครับ

การที่สารอนุมัติหมายจับอธิบายคุณภาคภูมิในการที่ศาลอนุมัติหมายจับ
มันจะไม่เกี่ยวกับพยานหลักฐานของการกระทำผิดโดยตรงนะ

ไม่เกี่ยวไม่ได้เป็นว่าสารรับรองว่าคุณทำผิดสารออกหมายจับไม่เกี่ยวเลยครับ

ไม่ใช่ฮะสารเขาไม่ได้สนใจ
เขาสนใจว่าไอ้คำร้องขอออกหมายจับเนี่ย
มันเข้าเกณฑ์ตามเงื่อนไขที่กฎหมายบรรยัติไว้ไหม

คดีอาญามีโทษถ้าต่ำกว่าสามปีก็ต้องออกหมายเรียก
ออกหรือยังสองครั้งสามครั้งอะไรก็แล้วแต่
หรือถ้าเกินสามปีไม่ต้องออกหมายเรียกก็ได้
หรือสารจะให้ออกหมายเรียกก็แล้วแต่ดุลพินิจศาล

ไม่งั้นก็ไม่ต้องมีการพินาชั้นศาลดิ
กลายเป็นสารบอกว่าอันนี้ผิดแล้ว

ถ้าไม่มีหลักฐานสารจะออกหมายจับทำไม

ไม่เกี่ยวกันว่าคุณมีเส้นทางแบบไหน

เป็นผู้ถูกกล่าวหาและอยู่ในเกณฑ์ที่จะออกหมายจับได้
คดีนั้นคดีนี้อัตราโทษเท่านั้นเท่านี้
ไม่ได้เป็นการรับรองว่าเขาเป็นผู้กระทำความผิด

จริงมันต้องต่อสู้ในชั้นสอบสวนนี่แหละ

แต่ทุกวันนี้ชอบมาไปปนว่า

อาจารย์บอกอยากพูดเรื่องปฏิรูปตำรวจเยอะ

คือทั้งปวงเนี่ยนะฮะเอาเรื่องที่เกิดขึ้นสองเรื่อง
เอาย้อนไปหนึ่งปียังจำไม่ไหวเลย

หนึ่งปีที่เห็นก็เนี่ยในสุดท้าย
เนี่ยนะฮะเอาเรื่องนครปฐมมาเรื่องนี้
มันสะท้อนความเน่าไหมคุณภาคภูมิ

เนี่ยนะในบ้านผู้ที่เป็นผู้มีอิทธิพลนะฮะแล้วก็เป็นผู้

อาจารย์บอกหนึ่งไม่มีเขาไม่ได้จ่ายแต่ไปกล่าวหาว่าเขาจ่าย
สองค้นแล้วไม่พบเพราะว่าตาไม่ค่อยจะดี
สามเจอแล้วเอาไปทิ้ง คุณภาคภูมิว่าน่าจะเป็นอย่างไร
โชคดีเหลือเกินผมเวลาหมด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์
ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ